ส่วนคุณธนาชัยประสิทธิ์รองประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยนะครับ
ในฐานะหัวหน้าคณะนักกีฬาไทยด้วย
แล้วก็เจ้าที่คณะกรรมการโอลิมปิกเดินทางไปประชุมแล้วก็ยืนยันการลงทะเบียน
จำนวนนักกีฬาทีมชาติไทยกับฝ่ายจัดการแข่งขันซีเกมที่ประเทศเวียดนาม
มีทั้งหมด แปดร้อยสิบเก้า คนส่วนรายชื่อนักฟุตบอล ยี่สิบ คนที่เพิ่งได้มาเนี่ยนะครับ
จากการปรับเปลี่ยนนิดหน่อยคณะกรรมการโอลิมปิกก็ดำเนินการปรับให้เสร็จเรียบร้อย
ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดครับ
ไปดูเรื่องของผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยดรก้องศักดิยอดมณี
ก็ยอมรับว่าซีเกมเนี่ยยากลำบากนะครับอีกครั้งหนึ่งแน่นอนในการแข่งขันครั้งนี้
เพราะว่าสถานการณ์โควิดด้วยและการแข่งขันก็เลื่อนมาจากปี สองพันยี่สิบเอ็ด มาแข่งใน
ตอนนี้ก็มีการวางแผนการฝึกซ้อมของสมาคมกีฬาร่วมกับกรกฐ.
ซึ่งมีความกระชั้นชิดในการเตรียมนักกีฬาน้อยหกเดือน
โดยเป้าหมายสำคัญก็คือต้องทำผลงานให้มีการพัฒนายิ่งขึ้นกว่าเดิม
ซึ่งโอกาสที่ไทยจะเป็นเจ้าเหรียญทองในตารางเหรียญรวมนั้นก็น้อยมากนะครับ
กกทจึงมุ่งเน้นไปที่การเป็นเจ้าเหรียญทองในกีฬาสากลที่บรรจุการแข่งขันในโอลิมปิกเกมส์เป็นหลัก
แล้วก็ใช้เวทีนี้เป็นการสร้างนักกีฬาดาวรุ่งเพื่อไปสู่เอเชียนเกมส์และโอลิมปิกเกมส์ต่อไปครับ